ไม่แต่ง เห็นไหม ไม่ได้แต่งเลย ไม่เป็นไรในระหว่างนี้เดี๋ยวเราให้พี่ตั๊กมาช่วยพี่
น้องเล่าข่าวโควิดไปพลางก่อนเพราะว่าจริง
หลายคนอยากรู้เรื่องการถอดแมสเพราะก่อนหน้านี้
เนี่ยค่ะคุณหมอก็มีการออกมาพูด
บอกว่าประมาณสักกลางเดือนมิถุนาเนี่ย

เอาล่ะจะมีการถอดแมสได้ในที่สาธารณะ
โปรดว่านายยกไปให้เบ็กกันเอี้ยดเลยค่ะเบ็กเอี้ยด
ออกมาแบบชัดเจนอะ คือจริงจริงอะทีวีอะ
จริงในผู้ประกาศอย่างในไทยรัฐเองเราก็คุยกันนะคะ
ว่าเราจะยังไงสุดท้ายเขาบอกว่าเดี๋ยวขอดูนโยบาย
ของทางภาครัฐนั่นแหละว่าเพราะว่าภาครัฐอะ
สรุปเขาจะเอายังไงเพราะเขายังไม่ฟันชัดเจน ใช่ ไม่แต่เอาจริงจริง
พวกเราอะตรวจเอทีเคกันตลอดถ้าสมมุติเอาแบบว่า
ก่อนขึ้นรายการเพราะพวกเราก็ไม่ได้อยากจะติด
เพราะเราเป็นสังคมแบบว่าแต่ละสังคมแต่ละช่องช่อง
ถูกต้องป่ะทุกรายการพวกเราก็ไม่อยากให้แพร่ระบาด

เราขอความกรุณาให้ถอดได้ไหม ก็ยังไม่มีออกมาว่ายังไง
ท่านก็บอกว่าสาธารณสุขเนี่ย
จะอนุญาตให้ถอดหน้ากากอนามัยในที่โล่ง
กลางเดือนมิถุนายนนี้ก็คือยายเป็นพื้นที่ที่มีความพร้อมยกเว้นกลุ่มเสี่ยง
ก็คือกลุ่มหกศูนย์แปดพื้นที่ที่ปิดอากาศไม่ถ่ายเท
แล้วก็กิจกรรมที่มีการรวมตัวกันจำนวนมากที่แรกท่านบอกมาเป็นแบบนี้
ก็มีการเปิดเผยค่ะบอกว่าเขามีการประชุมคอรมอลกันถูกไหมคะ
นายกท่านก็บอกว่าเนี่ยมีความเห็นว่ายังไม่ให้ยกเลิกการสวมหน้ากากอนามัย
หลังจากกระทรวงสาธารณสุขเตรียมที่จะเสนอสบคเพื่อที่จะปรับเงื่อนไขอะค่ะ
ให้สามารถถอดหน้ากากอนามัยได้ในช่วงเดือนมิถุนายนในจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีเขียว
ท่านบอกว่าช่วงนี้ใส่ไว้ก่อนดีกว่า
ทีนี้ก็เลยถามต่อไปว่ายังมีโอกาสที่จะมีการถอดหน้ากากอนามัยในช่วงนี้ใช่หรือเปล่า
คุณอนุทินก็เลยบอกว่าถอดได้เฉพาะตอนที่อยู่บ้านกับเพื่อน

คืออยากให้พูดให้ชัดเจนเนาะอยากกำกวมเพราะว่าตอนนี้ประชาชนแบบสับสน
เพราะว่าอัดรายการที่พี่ไปอัดล่าสุดเนี่ยค่ะ

ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเห็นประกาศมี

ทุกคนก็คือว่าเราจะถอดหน้ากากกันแล้วถูกต้องไหม

แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วอะถ้าสมมุติอัลดอร์อะไรอย่างเงี้ย

คุณอนุทินเขามีพูดประเด็นเรื่องของที่เวลาคนไปออกกำลังกาย
ถ้าวิ่งห่างกันสักสองเมตรอย่างนี้เขาบอกถ้าใส่แมสมันก็จะหายใจไม่ค่อยสะดวก คุณอาทินท่านมี

สรุปแล้วยังไงแต่เนี่ยชัดเจนออกมาเพราะนายกพูดเลยว่า
ยังไม่ถอดดีกว่า คำนี้เลยเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายที่จะมีการรายงาน
ผู้ติดเชื้อลักษณะที่เรามีการรายงานกันทุกวันที่ผ่านมา จะมีการรายงานแต่จะเปลี่ยนรูปแบบไป ไม่มีการรายงานอีกแล้ว
ทีนี้พอใช้คำว่าเฉลี่ยเจ็ดวันเนี่ยเราก็ยังงงอยู่ว่าการประกาศมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
คือถ้าถามความเข้าใจมิ้นถ้าสมมุติว่าฟังแค่คำว่ารายงานแบบเฉลี่ยเจ็ดวัน
ก็คือเอายอดของทุกวัน ใช่ไหม วันมาหารรวมกัน ไม่รู้ไงแต่ก็ยังมีการประกาศ
คนที่เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลในทุกวันอยู่นะ คือประกาศเฉพาะกลุ่มคนที่โอเค อ่า
อันนั้นจะไม่มีการรายงานแล้วดังนั้นก็ต้องไปดูว่าจะเป็นยังไง
มิถุนายนทางกรุงเทพมหานครเขาก็ประกาศเรียบร้อยว่าจะมีการเปิดผับบาร์
คาราโอเกะอาบอบนวดอะค่ะมีผลวันพรุ่งนี้นะคะคุณขจิตชัชวานิช
หลัดกรุงเทพมหานครก็ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ตอนก่อนหน้านี้ก่อนที่กรกตจะรับรองคุณชัชชาตินะคะ ก็มีการลงนามประกาศกรุงเทพมหานคร
เรื่องที่บอกว่าจะมีการสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวฉบับที่ห้าสิบสามก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็มีรายละเอียดบอกว่าสถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะที่เป็นแบบสถานบันเทิง
บาคาราโอเกะหรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกันเนี่ยค่ะ
อืมแล้วก็ยื่นขออนุญาตกับสำนักงานเขตพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
หนึ่งก็คือว่าเปิดให้บริการได้จำหน่ายแล้วก็บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไม่เกินยี่สิบสี่นาฬิกา
ต้องทำตามข้อกำหนดแล้วก็กิจกรรมที่ทำให้เกิดความแออัดอันนี้ต้องงดนะคะ
สองผู้ประกอบการหรือว่าผู้ให้บริการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนักงานนักร้อง
คนเสิร์ฟทั้งหลายนักดนตรีบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยต้องได้รับการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์
มีการคัดกรองความเสี่ยงก่อนหน้านี้ที่เราแบบเอ๊ะปกติอย่างไทยรัฐทีวี

มีมาตรการอะไรออกมาใหม่ช่วงหลังนี้
ก็จะบอกว่าโอเคไม่ต้องตรวจขนาดนั้นแล้ว

มีอาการหรือมีความเสี่ยง

ยังเห็นว่าอยากให้ใส่ไว้ก่อนดีกว่า

ไม่ใช่ว่าแต่ถ้าเกิดฟรีไปแล้ว

ใช่ เพราะมันหมดไปแล้ว อันนี้เขาบอกเขากังวลเรื่องนี้ที่สุด

คนที่ติดโควิดก็ออกมาทำงานได้นะ
เหมือนที่คุณ เหมือนที่เขาบอกกันไงว่าคนไม่ติดให้อยู่บ้าน ถูก

แต่ก็ถ้าสมมุติวันนี้

คือเพิ่งออกไปต่างจังหวัดที่ไปนานนานจริงเนี่ย

เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้น ขึ้นเครื่องบินก็ตื่นเต้นใช่ไหมคะ

การถ้ำนาคาจะเปิดพรุ่งนี้แล้ว
ก็คือหลังจากที่ไปฟื้นฟูธรรมชาติธรรมชาติ

เวลาฉันเต็มเอียดเลย ทีมงาน

จังหวัดเต็มเอียดแต่มีเวลานู่นนะ

ก็คือไปไปถวายพระอุปคุฎอะไรอย่างนี้
อย่างที่รู้สึกไทยรัฐก็ไปเอาภาพมาจากไหนก็ไม่รู้

เมย์เกิดในชีวิตแล้วแบบพระอาทิตย์ทรงกฎที่บึงกาลอะ

ถูกเป็นที่แรกอะเป็นที่แรกที่มดดำรู้จักแบบรุ่มแม่น้ำโขงเลยเม

คือแบบไปถึงปุ๊บก็รู้จักวัดอาหงอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นอะ
องค์นี้ไงที่พี่หนุ่มกัญชัยเขาบอกตอนหล่อแล้วแบบว่า

หล่อไว้ตั้งแต่สิบปีที่แล้วเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้มีเงินมีทองก็หล่อกับหนุ่มกัญชัยนะอันเนี้ย

แล้วที่พี่หนุ่มก็บอกอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เอาไปไว้ที่แม่น้ำโขงมาสิบปีแล้ว
พระเก่าไปหมดแล้วสิบสองปีมั้ง

ทำไมเราไม่เคยแวะวัดนี้แล้วก็ไปเห็นพระที่ตัวเองเคยถวายไว้อะ
เก่ามากก็เลยเอามาให้เขาเอากลับมาทำใหม่ให้ช่างสิบหมู่ทำ

ทำบุญร่วมชาติเหลือตักบาทร่วมขันแล้วอะ แล้วถึงเว
ลาว่าแบบว่าตอนเนี้ยก็ต้องไปเก็บพระที่เราหลอกเก่าเก่าอะ
มาทำใหม่แล้วก็ไปกลับไปที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย

ที่เขาไปไปลำอะใช่ไหมคะ เออ คนละที่กันนุ้ยไปลาว
แล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยแบบชื่นใจอะได้กลับไปแม่น้ำโขง
แล้วแบบช่วงนี้แบบจีนปล่อยน้ำน้ำก็ขึ้นอะไรอย่างนี้
แล้วก็ทำให้รู้ว่าหลายอย่างว่าวันนี้บึงการก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่า
ไปดูสะพานมิตรภาพค่ะขึ้นหมดแล้วขึ้นแบบว่าคือต่อหม้อขึ้นหมดแล้วอีกหน่อย
เราก็ข้ามไปลาวได้สะพาน เรื่องการค้าขายนะคะ
ร้านค้าร้านรวงเป็นไงว่าคึกคักหรือยังพี่
ึงการอ่ะเขาฟื้นขึ้นมาเยอะแต่นครพนมอะไรอย่างเงี้ย
นครพนมบึงการกลายเป็นลุ่มแม่น้ำโขงตอนเนี้ย อืม
ทุกอย่างกลับมาฟื้นหมดเลย แต่ถนนคนเดินคนขายของยังแม่
มีหมดแล้ว แต่ตรงนั้นเขาเข้า อี อี ซี ใช่ไหมคะเป็นเขตเศรษฐกิจถูกไหมคะ
คือ แบบ ทางสปปลาว ขนาดแบบว่าข้ามชายแดน เขาก็ เน้นไปพัฒนาตรงนั้นกันเริ่ม แบบเยอะ ขึ้น
มาเติมน้ำมันที่เมืองไทยอะค่ะเพราะว่าน้ำมันที่ ที่ฝั่งทางสปปลาว
จะราคาสูงกว่าทางเมืองไทยก็กลายเป็นว่าบางคนเข้ามาเที่ยว
เข้ามาซื้อของใช่ไหมก็แวะเติมน้ำมันแล้วก็กลับประเทศไปอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้ทางนั้นก็จะคึกคักเนอะช่วงนี้น้ำมันขึ้นแล้วนะน้ำมันขึ้น
ค่าไฟขึ้นแต่เดี๋ยวเราจะกลับมาเนี่ยช่วงนี้ขอพูดไปก่อนสักสองนาที
เพราะว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยอย่างที่พูดว่าคุณชาติชาติ
ในที่สุด ก็ ในที่สุด โอ้โห เอาจริงๆนะวันนี้เปิดเพจเข้าไปทีแรกใช่ไหมคะ
ช่วงประมาณสักบ่ายโมงครึ่งที่บอกว่าจะประชุมกันช่วงประมาณนั้น
แล้วจะออกตอนแรกออกมาบอกว่าไม่วันนี้ยังไม่รับรอง
เดี๋ยวเลื่อนไปแป๊บนึงเพจรีบลบข้อความนั้นทิ้งเพราะว่ากรกตรับรอง
แบบรวดเร็วเลยค่ะพี่ รวดเร็วว่าผ่านแล้ว เพราะเขาบอกว่าหูสายแทบแตก
โทรกัน ใหญ่ หนึ่ง สี่สี่สี่ขึ้นใจเลยประชาชนโทรไปด่า ทั้งเพจ
โทรศัพท์ไปถามว่าทำไมยังไม่รับรองนู่นนี่นั่น
เพราะฉะนั้นวันนี้ตอนแรกถามคุณชัดชาติจะเริ่มออกสื่อเมื่อไหร่
คุณชาติชาติก็บอกว่ารอให้กรกตรับรองก่อนถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่าเป็นกฎของเขาว่าถ้าสมมุติกรกตไม่รับรองเนี่ย
เขาก็ยังไม่ได้เป็นผู้ว่าอย่างอย่างถูกต้องอย่างสก.
สกวันนี้ก็ยังรับรองไม่ครบ
เหลือสิบเขตใช่ไหมเหลือวันวันนี้เพิ่มมาห้าแล้วอ่า
เพื่อไทยรับรองมาก่อน เพื่อไทยยังไม่ได้ยัง
วันนี้เพื่อไทยได้รับรับรองอีกสามนะฮะ
เพราะฉะนั้นอีกสิบเขตเนี่ยก็ต้องไปเช็คกันว่าอีกสิบเขตเนี่ย
ทางกรกตจะเริ่มจะเริ่มเอ่อรับรองเมื่อไหร่ อาจจะมีเรื่องร้องเรียน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปครบทรงชาติแล้วเรากลับมา
เราพูดกันยาวเกี่ยวกับเรื่องคุณชัชชาติฮะ ค่ะ
แน่นอนครับวันนี้อย่างที่เราพูดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างเป็นทางการ
ขอยินดีต้อนรับผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนที่สิบเจ็ดอืม
คุณชัดชาติสิทธิพันธ์ วันนี้ถือว่าเป็นผู้ว่าอย่างสมบูรณ์แล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
อืมอย่างสมบูรณ์จริงจริงค่ะหลังที่แบบว่าหลายหลายอย่างเขาบอกเฮ้ย
มาใช้สิทธิ์จริงเพราะตอนแรกเขาคิดว่าน่าจะเจ็ดสิบ
ถูกต้องไหมฮะเลสเซตอนนี้มันมาหกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นวันนี้กรกตประกาศชัดชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่า
ภายในสี่ปีนี้ คนยังสงสัยกันเยอะเพราะว่าพูดตรงๆบางคนน่ะยังไม่ได้เข้าไปอ่านว่าไอ้สองร้อยข้อที่ว่าเป็นยังไง
แต่มีบางคนเขาแชร์กันเริ่มแชร์กันตั้งแต่ตอนที่คุณชัชชาติยังไม่ได้ถูกรับรองเป็นผู้ว่าด้วยซ้ำว่าแบบ
น้ำจะไม่ท่วมแล้วนะ สายไฟจะลงดินหมดภายในร้อยวันในอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ยังไม่ได้เข้าไปดูตกลงว่าไอ้สองร้อยข้อมันมีไอ้พวกนี้อยู่จริงไหม
คือจริงแล้วเนี่ยเท่าที่มดดำมีโอกาสคุยกับคุณชัชชาติค่อนข้างจะบ่อย
คือทุกคนที่เราเวลาหาเสียงเนี่ยเขาจะพูดถึงเส้นเลือดใหญ่ถูกต้องไหมครับ
ข้างหน้าเราหน้าบ้านเรานี่หน้าไทยรัฐนี่

ถ้าวันนี้เอาการลอกท่อลอกเธออะไรออกมามันอาจจะดีขึ้นไหม
เพราะพายุก็เข้าบ่อยนะปีนี้

หรือถ้าวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นมันเป็นนโยบายที่ดีแล้ว

ให้เขาออกมาขุดลอกคูคลองเนี่ยก็ไม่ได้

ราชธรรมเองเขาก็มีการออกมาบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาเตรียมพร้อมที่จะแบบว่า
ให้แบบว่าพี่ที่อยู่ในกรมราชธรรมเองเนี่ยสามารถที่จะออกมาช่วยได้
เพราะพอดีผู้ว่าคนก่อนทำเรื่องออกมาไม่ได้มีการอนุมัติไง

เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าสมมุติมันเป็นประโยชน์ไป
มันก็จะหักเวลาที่ต้องอยู่ในเรือนจำออกไป

เขาเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

ก็ดูการเจรจาไม่ว่ารถไฟฟ้า
ทุกวันนี้คนกรุงเทพเนี่ยเด็กฝึกงานเด็กทำงานกันเนี่ย

ทำให้รู้เลยว่าหมดค่าเดินทางต่อวันเท่าไห
เยอะมากแม่

ถึงแม้จะมีบัตรรถอะไรอย่างนี้มันไม่

ซึ่งเขาบอกบางทีค่าเดินทางถ้าสมมุติลดได้อาจจะได้ข้าวสักจานนึง
ค่าคลองชีพกรุงเทพเนี่ยสมมุติเราลดได้วันละสิบห้าบาท
สมมุติลดได้สิบถึงสิบห้าบาทฟังมันเล็กน้อยเนาะ
เราเดินทางกันทำงานกันยี่สิบวันสามร้อยบาทบางทีมันกินหมูกระทะได้หัวหนึ่งแล้วนะ

หรือเราสามารถกินข้าวแกงได้จานละห้าสิบบาทได้หกจานแล้วนะ
สมมุติมันลดได้จริงเราก็ต้องดูว่าในฐานะที่เขาเคยเป็นรัฐมนตรีคมนาคมมาแล้วเนี่ย
เขาจะจัดการยังไงค่ะสองคุณชัดชาติเนี่ยเคยทำ property อืมเคยทำแบบว่า property
วันนี้สิ่งที่คนกรุงเทพกำลังจะถามคุณชัดชาติว่าโอเคล่ะเมื่อก่อนคนที่อยู่รุ่นรุ่นรุ่นเรานี่กลาง
รุ่นพ่อแม่เราเนี่ยนึกออกป่ะบ้านเก่ากับการก่อสร้างคอนโดใหม่จะอยู่ด้วยกันยังไง
เพราะว่าบางทีเนี่ยถูกต้องมันเป็นปัญหาทุกจุดเลยว่าบ้านเก่าอย่างตรงในซอยบ้านมะดำอย่างเงี้โอ้โห
มันจะเตี้ยกว่าถนน หนึ่งมันเตี้ยน้องแล้วก็ตอนลงเสาเข็มทุกวันนี้มันลงเสาเข็มปุ๊บ
บ้านชาวบ้านล้าวหมดเลย แล้วถ้าสมมุติวันนี้มันถึงยุคของอะ ใช่มันสะเทือนไปหมด
ปู่ย่าเราตายายเราที่แก่แล้วแล้วอยู่ในบ้านเขาจะอยู่กันยังไงให้เขาไปซื้อคอนโดอยู่แล้วก็ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นการอยู่กับคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าจะอยู่กันยังไง
สายไฟลงดินทุกคนพูดมานานจะเป็นยังไง
กว่าข้อนายกก็เคยพูดเอาไว้นะ
ว่าแม่ถ้าทำได้หมดสองร้อยกว่าข้อ อำนาจเยอะกว่านายกแล้ว อำนาจ
ไม่ท่านนายกเขาก็อำนาจเยอะแต่บางทีก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้ไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะจะมีการรายงานปัญหาเส้นเลือดฝอยระบุรายละเอียด
ถ่ายรูปส่งพิกัดด้วยการพูดคุยแชทบอตนะครับ
ระบบแจ้งกลับเมื่อมีปัญหาคือต่อไปนี้ใครมีปัญหาอะไร
เขาจะมีระบบแชทบอตซึ่งคุณชาติชาติจะดูเอง

เราก็จะดูอันนี้แหละหนึ่งล้านสามแสนกว่าคะแนน
ที่คนไทยเลือกชัดชาติสิทธิพันธ์เข้าไปคนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพเลือกชัชชาติสิทธิพันธ์เข้าไป
มันจะคุ้มค่ากับหนึ่งล้านสามแสนคะแนนไหม

แต่ชอบเวลาสัมภาษณ์หรือแบบคลิปอะไรของคุณชัชชาติที่ออกมา

แม่แม่เคยไปแขวะใครหรือไปโจมตีใครแต่ก็บก

เอาทีมทีมทำงานเขาเอาง่ายเลย

เอากลับเข้ามาทำงานต่อเพื่อที่จะสารงานต่อได้
หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าแบ่งคำว่าการเมืองอย่างชัดเจน

แต่คนนี้สกสกวันนี้เพื่อไทยยังรับรองไม่หมดใช่ไหมฮะ
เพื่อไทยได้มายี่สิบคนตอนนี้รู้สึกว่าได้รับรองไปแล้วสิบเจ็ดหรือสิบแปดคน
ขอโทษนะเดี๋ยวรอข้อมูลแน่กันอีกทีหนึ่งก่อน
หรือก้าวไกรก็บอกโอเคถ้านโยบายไหนมีประโยชน์ต่อประเทศชาติ

ถ้าสมมุติของเพื่อไทยรับรองหมดยี่สิบคนก้าวไกลอีกสิบกว่าคน
ใช่ไหมทั้งสภากรุงเทพมีอยู่ห้าสิบคน
ก้าวไกลกับเพื่อไทยบวกกันแล้วสามสิบสี่สามสิบห้าคนแล้ว

เพราะฉะนั้นนโยบายก็น่าจะเดินทางไปได้
อย่างเช่นเราจะเห็นภาพนี่ไงเอาง่ายง่ายผู้พันปุ่นค่ะผู้พันปุ่นเนี่ย
อยู่กับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ ถึงขนาดโพสต์เฟซบุ๊กว่า ค่ะ

คือทุกคนต้องการให้รับรองผู้ว่าเพื่อให้ผู้ว่าได้เริ่มทำงาน รับรอง
รับรองรับรองคนจะรีบทำงานทำงานทำ

คือต้องบอกว่าจริงช่วงหลังอะคือมีมหรือว่า
คำพูดของนาวาตรีสิทธาหรือผู้พันปุ่นอะ
ติดเทรนด์เยอะมากเลยนะ เพราะว่ามาแบบปั้งปั้งปั้งปั้งตลอดเลยอะ
นะฮะ นั่นแหละก็เราจะเห็นว่าเอาละมันเป็น เออ
คุณดูดิเมื่อก่อนจะเป็นยังไงเผื่อไทยประชาธิปัตย์ถูกต้องไหม

วันนี้กลายเป็นจุดตรงกลางมันเกิดขึ้นมาจริง

ทุกพักโอเคแหละผู้พันปุ่นก็เคยอยู่เพื่อไทยมาก่อน

แม้วันนี้จะออกไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัฐนะฮะแต่วันนี้ก็คือมาเชียร์คุณชัดชาติ
หรือแม้กระทั่งตอนแรกเนี่ยเราเปิดทำรายการศึกผู้ว่ากันเนี่ย
แต่คราวนี้เขาบอกเฮ้ยคนไทยแฮปปี้อย่างหนึ่งการเมืองสร้างสรรค์

ทุกคนมารวมพลังกันหมดแล้วก็จะกรอบกู้

คุณศรีสุวรรณนักร้องของเราเนี่ยนะฮะ
ก็หลังจากที่แบบว่าผุดแคมเปญถอดศรีสุวรรณเนี่ย
เกิดขึ้นจากเลขาสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูล
วันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับเนี่ยก็คือเป็น อันนี้คือหาทัวร์เอง
คุณศรีสุวรรณลงช่วงเช้าน่ะแล้ว บ่ายวันนี้ได้ข่าวว่าจะมีคน กรุงเทพ ค่ะ หาตัวเองแบบ
หนึ่งจุดสามแปด ล้านคนดิ้นชักดิ้นงอเป็นไส้เดือนกิ้งกือ
ดูสิบนกองขี้เท่าไฟไม่รู้ว่าจะเฮหรือจะโฮ
เขาเอาจริงนะแต่ถ้าสมมุติคุณชาติชาติไม่รับรองด้วยป้าย
ป้ายหาเสียงอ่าโละเอาจริงจริง คือมันจะดูแปลกมากที่แบบ
มันโอเคด้วยทฤษฎีกับภาคปฏิบัติเราดูสิ
จบการหาเสียงร้านก๋วยเตี๋ยวตามข้างทางอะก็เป็นป้าย
ถูกต้องไหมคะหรือแม้กระทั่งร้านกล้วยของกล้วยแขกก็เป็น
อย่างนี้ทุกคนก็ผิดหมดสิอืมวันนี้มันแค่ความคิดใหม่ใหม่ว่า
เคป้ายหาเสียงอะเอามารีไซเคิล
แต่เขาก็ไม่ใช่บอกโอ้โหถ้าเลือกเขาปุ๊บไปเอาป้าย

พวกเราไม่อยากน้ำท่วมไหมคะพวกเราอยากขึ้นรถที่ถูกกว่านั้นไหมคะ

แต่ว่าจริงวันนี้คุณศรีสุวรรณโดนหนักเหมือนกันนะคะ
ที่ไปร้องเรียนที่จะถอดถอนคุณศรีสุวรรณออกจากการเป็นเลขาธิการ
องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยของเขาอะ

โดนเรื่องของการลดความเจริญก้าวหน้า
โดนเรื่องของการสร้างความแตกแยกของสังคมไทย
เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่บกพร่องในเรื่องการตรวจสอบแบบแบ่งฝ่าย
เพราะคุณบอกว่าคุณจะตรวจสอบนโยบายของคุณชัดชาติ
ทั้งที่เขายังไม่ได้ถูกรับรองเป็นผู้ว่าอย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำ
แต่ว่าคุณไม่ยอมตรวจสอบนโยบายของพักพลังประชารัฐที่ทำไม่ได้
แล้วก็โดนข้อหานักสุดคืออะไรรู้ไหมคะ
เป็นปฏิบัติต่อการบริหารราชการแผ่นดิน

ที่มีการร้องเกี่ยวกับการยุบคุณศรีสุวรรณทั้งนั้น

หลายคนนะแบบคนแบบในโซเชียลเขียนกันเยอะ
บอกว่าอยากให้พี่ศรีช่วยร้องเรียนเรื่องแบบว่า
ค่าคลองชีพของที่แพงตอนนี้ให้หน่อย

ถูกต้องไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างข้าวของแพงไปหมดเลย
พี่ศรีน่าจะไปเดินต่างจังหวัดเนอะ

บอกว่าเนี่ยกรุงเทพอาจจะขึ้นได้
แต่แบบ ต่าง จังหวัดก็ขึ้นไม่ ได้ ต่าง จังหวัดใช่ไหม คะ
เราวันนี้ขอไปฟังเสียงคุณชัดชาติ

ไม่กังวลเลยครับ ไม่กังวลเลยครับ คุณศรีสุวรรณก็
ผมว่าเรามั่นใจ ทีมกฎหมายเรา

ผมว่าทำให้เรายิ่งสง่างามขึ้นด้วยซ้ำ

แล้วก็ไม่มีไม่มีการเหมือนกับซูเอียกันอะ
ตรวจสอบเต็มที่ก็ขอบคุณคุณศรีสุวรรณ
ขอบคุณทางกกตที่ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ
เราก็ขอให้กระบวนการมันเดินไปตามขั้นตอน

ดีกว่าไม่มีการตรวจสอบถูกไหมผมว่าจริงแล้วก็ต้องดูให้ทั่วถึงด้วยนะ
จริงแล้วมันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่ควรจะตรวจสอบแต่ไม่ได้การตรวจสอบนะแต่ไม่เป็นไร
แต่เราถือว่ามีคนตรวจสอบเราเราก็ดีใจแล้วก็ขอให้กระบวนการมันเส้น
ผมผมไม่ได้เร่งเลยครับที่ผ่านมาอย่างว่าเราก็ให้เกียรติกกตนะว่าให้ท่านทำตามเวลาที่ท่านที่ท่านกำหนด
ไม่เคยเร่งรัดเลยเพราะเชื่อว่าเราเราต้องพร้อมที่จะรับการตรวจสอบ

เนี่ยคนชอบคำสัมภาษณ์เขาเพราะว่าคือ
มันดูแบบทัศนคติดูพัฒนา
คือหมายว่าเขาพยายามมองไปข้างหน้าพยายามที่จะโอเค
มีคนตรวจสอบก็ยินดีเราจะได้ช่วยกัน
เหมือนกับอุดข้อบกพร่องและแก้ไขไปด้วยกันอะไรแบบนี้
นะก็ถือว่าอย่างเป็นทางการแสดงความยินดี
ว่าทุกคนหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นคนจะเลือกมาเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูแหละว่า
การทำงานมันเป็นไปได้จริงอย่างที่เราต้องการกันหรือเปล่า

เรื่องของกฎหมายคุ้มครองดูแลข้อมูลส่วนบุคคล
วันนี้คือตายแล้ว คนงง

คนงงว่าเฮ้ยอีกหน่อยแล้วถ่ายรูปไป
สมมุติมีคนเดินอยู่ข้างหลังฉันจะโดนแจ้งความหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าคือตอนนี้มันมีการแชร์กันเป็นข้อความที่เหมือนมีคนสรุปมาให้ใช่ไหม
ฉันยังไม่กล้าลงรูปที่ไปทำปู่อือเลยเถอะ

ใช่คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันมีการแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์เป็น

สมมุติถ้าเราถ่ายไปแล้วโพสต์ลง
ติดหน้าคนอื่นโดยที่เราไม่ขออนุญาต
ผิดโพสต์อันนี้หรืออะไรผิดไปหมดเลย
เขาก็เลยกลัวกันตอนนี้ตอนทำข่าวก็

นี่ไงจริงเราก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่แล้วก่อนหน้านี้
แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปอยู่ที่เจตนา
ถ้าเจตนาเราไม่ได้ทำเพื่อการค้าขาย
หรือว่าเอาไปทำให้เขาแบบดูไม่ดีหรือว่าทำอะไรที่ไม่ดีอย่างนี้
เจตนาเราไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นก็ไม่เป็นไร
ทีนี้ วันนี้เดี๋ยวสรุปแบบสรุปแบบใหม่

ไอ้ที่แชร์กันมาลืมไปก่อนเลยนะคะลืมไปเลย
วันนี้นะคะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาบอกผมขอออกมาชี้แจงเพื่อทุกคนจะได้เข้าใจ
ตรงกันแบบชัดเจนฟังจากข่าวใส่ไข่ไทยรัฐทีวีนี่แหละนะ
พันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอออกมาบอกนะคะว่า
พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปีหกสอง
เอาอย่างนี้ข้อที่หนึ่งฟังดี
ข้อที่หนึ่งนะคะการถ่ายภาพหรือคลิปวีดีโอนะ
ถ้าติดภาพบุคคลอื่นโดยไม่เจตนา
สมมุติว่าพี่มดดำไปถ่ายรายการ ติดภาพคนอื่นหรือเราไปถ่ายคลิปอยากถ่ายวิวแต่ติดคนเดินผ่านไปผ่านมาแต่เราไม่ได้เจตนาและไม่ได้ก่อให้เขาเกิดความเสียหาย คือไม่ได้ไป ติดภาพตอนเขากำอืมอืมอืม
ทำอะไรน่าเกลียดหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายเลย
และใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวของเรา

อนค่ะ ถ้าเราติดเพื่อป้องกันอาชญากรรมและรักษาความปลอด
เพราะฉะนั้นสมมุติวันนี้เกิดอยากจะซื้อกล้องวงจรปิดมาติดที่บ้านหรือบริษัท
ไม่ต้องทำป้ายว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิดนะจ๊ะ
อันนั้นมันเหมือนเป็นการเป็นบอกโจรเนอะมันจะไปติดป้ายบอกทำไมใช่ไหมอันนั้นไม่จำเป็นต้องบอก
ไม่ต้องค่ะติดได้เลยใครอยากติดกล้องวงจรปิดปิดเพื่อการปลอดภัยหรือว่ารักษาป้องกันอาชญากรรมติดได้เลย
ไม่ต้องทำป้ายบอกอะไรใดทั้งสิ้นนะคะและการทำข้อมูลส่วนบุคคลการนำข้อมูลไปใช้เนี่ย
กรณีที่ไม่ต้องขอความยินยอมนะอยู่ในแค่อยู่ในแค่นี้นะคะ
อันนี้คือทำได้เลยโดยไม่ต้องขอความยินยอมนะคะมีกรณีไหนบ้าง
หนึ่งถ้าเป็นการทำตามสัญญามีการตกลงสัญญากันแล้วว่าอนุญาต
อย่างธนาคารเขาจะมีเขียนข้อความไว้ว่า อนุญาตให้ธนาคารเอาข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ได้
และถ้าเราเซ็นยินยอมอันนี้คือทำตามสัญญาเขาไม่จำเป็นต้องมาขอความยินยอมจากเราอีก
สองถ้าเป็นการนำข้อมูลไปใช้ตามที่กฎหมายให้อำนาจนั่นคือสิทธิ์ของกฎหมาย
เขาให้อำนาจแล้วไม่ต้องขอความยินยอม
สามถ้าเป็นการใช้เพื่อรักษาชีวิตและร่างกายของบุคคลเช่นสมมุติไปเจอคนเกิดอุบัติเหตุ
เราก็ต้องแบบไม่รู้ว่าคนนี้คือใครหยิบบัตรประชาชนเข้ามาถ่ายลงไป
เพื่อที่จะประกาศตามหาญาติหรืออะไรอย่างนี้
ได้ไม่ต้องขอความยินยอมก่อนเพราะว่าอันนี้ถือว่าเพื่อรักษาชีวิตหรือว่าร่างกาย
สี่เพื่อเป็นการค้นคว้าวิจัยทางสถิติเพื่อเป็นการศึกษาแบบนี้ไม่ต้องขอความยินยอม
ใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือปกป้องผลประโยชน์หรือสิทธิ์ของตัวเอง
ไม่ต้องขอความยินยอมนะคะ
ดูอันนี้ไว้จำอันนี้ไว้จะได้จำง่ายแล้วก็ใครที่ไปเจอข้อมูลเก่าที่เขาส่งต่อกันอะ
ไปเลยแล้วไม่ต้องส่งต่อนะคะเอาอันใหม่นี้จะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็จะได้ไม่สับสน

แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเตือนมาอย่างเช่นใบแจ้งความอันนี้เป็นความสะใจ
คุณฟังดีๆนะฮะ สมมติวันนี้ฉันไปแจ้งความอย่างแองจี้แองจี้ด่าฉัน แล้วฉันบอกเอาแล้วกูสะใจกูแจ้งความมึงแล้วเอานี่ นี่ ใช่ใช่ใช่อ่า โพสต์ลง
สามารถฟ้องได้ ผิดกฎหมายเลย ผิดกฎหมายค่ะ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นเอกสารราชการด้วยแล้วสองมันทำให้เขาเสื่อมเสียนี่ไง ถูกไหมคะ เออ ต้อง ถูก แล้วแม่เนี่ย แม่อย่าง
แล้วอย่างกรณีที่บางทีอะเมียหลวงบุกไป
มาก่อน มิ้นเคยโดนกับคุณชูวิทย์ไงคะ ตอนนั้นโดนคุณคุณยุทธ สมัยทำรายการ สมัยทำรายการ อ๋อแล้วตัวเองโดนเหรอ อ๋อสมัยก่อน แม่หัวเราะ แม่ก็เคยโดนขึ้นศาล
แล้วเราเอามาพูดยิ่งข้อความนั้นเป็นจริงเท่าไหร่

ยิ่งจริงเท่าไหร่ ยิ่ง ผิดอะฟัง ดีๆนะ แม้กระทั่งเอาง่าย ยิ่งจริงยิ่ง ผิด ใช่
สมมุติเราไปถ่ายเมียหลวงเมียน้อยเมียหลวงบุกถ่ายเมียน้อย
รู้ว่าผัวเราเนี่ยไปอยู่กับเมียน้อย แต่คุณยิ่งไปพูดความจริงเยอะเท่าไหร่ยิ่งผิด เออ
ถูกต้องเพราะว่าคุณทำให้เขาเสื่อมเสีย
หรือแม้กระทั่งวันนี้ฉันไปตบคนสมมุติเมื่อก่อนฉันไปตบทวงหนี้คนอย่างเงี้ย
แล้วฉันถ่ายถ่ายคลิปประจานแม้เขาจะโกงเงินฉัน
นี่มึงจะขึ้นเงินกูหรือไม่เนี่ยที่

คือเขาโกงคุณเขาผิดในเรื่องของแพ่งถูกไหม

เขาบอกว่าถ้าสมมุติอย่างเงี้ยว่าเราอะ

เมื่อไหร่จะคืนเงินแล้วไประบุเป็นตัวเขาอะ

คือถ้าไม่ใช่คนก็นั้นผิดใช่ถ้าคนใน
ถ้าคนในโลกออนไลน์รู้ว่าคนที่คุณพูดถึงคือใคร

ต่อให้คุณสมมุติคุณใช้คำว่า

น้ำที่อยู่ย่านบางนาซอยนี้

ผิดโดนคือเอาง่ายแพ้นะคะบอกเลย

ยิ่งยิ่งประจานเขาความจริงเท่าไหร่

แล้วมันจะมีประโยชน์ก็ไปตีเมียน้อย นี่เขาก็ชอบแย้งกันว่าแล้วเรื่องของผมเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวแบบแล้วไปพูดมันได้ประโยชน์กับคนยังไง อันนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะไง

แล้วบางทีไปถ่ายรูปที่วัดคนเป็นร้อย

แล้วก็ตั้งอยู่ที่เจตนา มันเคยมีเคสนี้จริงๆนะแต่ประเด็นสุดท้ายแล้วคือมันอยู่ที่เจตนาของคนถ่ายถ้า
เห็นว่าไปกับฮัยแล้วจึงมึดอยู่ที่เจตนา
กัน เมียหลวงบุกงานแต่งเมียน้อยเมียน้อยอะไรเงี้ยฉันว่าตอนเนี้ยกฎหมายนี้มันน่าจะจะจะจะกำลังจะบอกว่าเฮ้ย เราดูสะใจมากเลยนะดูข่าวเมียหลวงไปสะใจมากนะแต่วันนี้เขาจะบอกเฮ้ยสรุปแล้ว ค่ะ
มันผิดนะ ใช่อ๋ออีกอย่างหนึ่งพี่มดชาวเน็ตอะอันนี้เกิดขึ้นในโลกออนไลน์สังคมออนไลน์
ว่าอ๋อคนในคลิปเนี้ยผู้หญิงอะสมมตินะสมมุติเป็นเรื่องเมียหลวงเมียน้อยใช่ป่ะคะคนไปตามขุด เฟซบุ๊ก ของ
มาว่าอ๋อเมียน้อยคนนี้นะมันชื่อนี้ชื่อเล่นแบบนี้บ้านอยู่ที่นี่ อันนี้คือข้อมูลถามว่าข้อมูลส่วนตัวที่เขาคุ้มครองมีอะไรบ้างชื่อนามสกุลเลขบัตร ผิดใช่ไหม
ประชาชนพาสปอร์ตส่วนสูงอายุ
นี่ไงพรบเรื่องนี้ก็ยังไม่สมควรมี

แต่ว่าจริงอันนี้มันก้ำกึ่งเขาถกเถียงกันอยู่ที่ว่า
ทำไมต้องมีการคุ้มครองเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลจำได้ใช่ไหมคะว่าหลัง
ไม่เคยมีประวัติอยู่กับบริษัทนี้มาก่อน เพราะนี่นี่แหละ เพราะว่าข้อมูลมันหลุด ก็มันหลุดไง ข้อมูลมันหลุดไง ไม่เราแก้ที่ปลายเหตุหรือเปล่า คอลเซ็นเตอร์มันโทรหาทุกคนหรือเปล่า มีใครไม่โดนบ้างเอา ถูกป่ะ อืมนั่นแหละถูกค่ะพี่ อ่า แต่อย่างที่บอกว่ายุคนี้ค่ะ เคยได้ยินใช่ไหมที่เขาบอกว่า data is the new
คือยุคนี้ใครที่มีข้อมูลเยอะที่สุดคนนั้นคือกลุ่มอำนาจเพราะว่ามันเป็นยุคของข้อมูลจริง
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีกฎหมายออกมาควบคุมเรื่องของข้อมูลส่วนตัว

เขารวมตัวไปจ้างทนายฟ้อง

อินโดมาเลเนี่ยปีสองพันสิบสาม
ประเทศไทยเราบางคนก็ใช้มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ

ครูชอบถ่ายเด็กนักเรียนเวลาแบบร้องไห้หรืออะไรอย่างนี้แล้ว
อย่างที่บอกไงว่าถ้าเกิดสมมุติว่า

บางคนก็จะบอกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล
นี่แหละ ซึ่งถ้าสมมุติบางทีในกรณีของเด็ก

เราอนุญาตนะที่จะให้เอารูปลงหรืออะไรอย่างนี้มัน

ใช้คำนี้ดีกว่าต้องคิดเยอะขึ้นมาก

ทีวีก็โดนบ่อยเหมือนกันบางทีที่เขาชอบบอก

แม้ปิดหน้าอาชญากรแล้วจะรู้ไหมปิดหน้าทำไม
ปิดแบบเหมือนกับว่าช่วยปิดบังคนไม่ดีทำไม

ว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่จริง

คือไม่ไม่มีใครต้องมาช่วยรับผิดชอบ

ต่อให้เขาเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายแต่เขา

ไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้ไม่ได้ อืมใช่เขาไม่รู้ไม่ได้

ทำในสิ่งที่มันไม่ดีไง ก็ต้องไปดูอีกว่าเป็นยังไง ใช่ แล้วก็คนตีความเรื่องการบังคับใช้ไปอีกอะไรแบบนี้ ฮะโอเคหมุนแล้วไป พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ ตานี้ต้องชนะ
วันนี้ค่ะสามสิบเอ็ดพฤษภาคมพรุ่งนี้วันความหวังแห่งชาติจะมาแล้วดังนั้นเราต้องไปติดตามสถานการณ์ที่พญาเต่างอยสกลนครกันหน่อยนะคะ ที่นั่นก็เป็นที่ตั้งของเจ้าแม่ตะเคียนด้วยก็จะมีเจ้าแม่สำเภาเจ้าแม่ดวงแข ค่ะ
แล้วก็เจ้าแม่แพรทองนักท่องเที่ยวก็ต้องไป เจ้าแม่ดวงแขเจ้าแม่สำเภาเจ้าแม่แพรทองนี่คือนักท่องเที่ยวไปก็ต้องแสวง โชค กันนะคะบรรดาร้านขายอาหารขายของที่ระลึกดอกไม้ธูปเทียนอู้ต้องบอกขายดีขึ้นจริงๆไม่เว้นแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ค่ะต้องบอกเลยว่าเลขที่แบบว่าฮิตมากตอนนี้ที่คนตามหาเจ้าแม่อะไร เต่า งอย

ครั้งแรกเขาวางไม่ได้เขาบอกให้อีพอยกับอีซันอะยก อีพอยอีซันก็มือพองเลยเธอ ยกไม่
ขึ้น แล้วก็ยกมือแบบมันร้อนเลยฉันก็อ๋อนึกว่าปาฏิหาริย์ไม่ใช่หรอกตากแดดนาน เอาเหล็กเอาเหล็กไปตากแดดนานมันก็ต้องร้อนเธอ เออ ความร้อนมันสะสมอันนี้ไหม แล้วเกี่ยวอะไรกับสองศูนย์

ปรากฏเป็นแค่ป่าแล้วเป็นสารไม้เก่า

เอาทะเบียนรถอะทะเบียนรถที่แบบว่าขนปู่อือลือไป ไว้ที่ศาลนั่นอะ อ๋ อ

ก็สองศูนย์สองศูนย์ไม่รู้ว่ามันก็ต้อง

มันออกไงมันแบบสลับที่กันเฉย

โอเครีบปิดเบรก

แมทจากเคที่ดอร์
วันนี้สนามบินแตกค่ะทุกคน

คือตอนนี้คือคือพักโบกอมเนี่ยหลายคนก็คือชื่นชอบอยู่แล้ว

เสร็จสิ้นจากหน้าที่ในการรับใช้ชาติ

คือตอนแรกมีข่าวบอกว่าโบกอมจะมาไทย

สุดท้ายวันนี้โบกอมมาจริงนี่แล้วน่ารักมาก

คนบอกโบกอมน่ารักมากเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมวิ่งมาแบบ
เนี่ยเขาเขา friendly มากอะไรอย่างเงี้ยวิ่งมาแบบ
หาตัวหลุยวิกตองกันเนี่ยเหรอ?
ใช่เพราะว่าเขามาเดินงาน

ศิลปินดาราจากแปดประเทศในเอเชียค่ะ
เขาบอกว่าหูแฟนคลับเนี่ยเขาวิ่งข้ามมาหาแฟนคลับเลย
เพราะว่าแฟนคลับเขาถูกกั้นเอาไว้แต่เขาวิ่งมาหา
ดูสิแล้วแฟนคลับจะไม่ใจฟูได้ยังไง

คือจริงบัวกอมก็เคยมาไทยหลายครั้งแล้วเหมือนกันเนาะ
แฟนมีตของจุงกิบ้างของอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่

แต่มาแป๊บเดียวเองวันที่สองก็กลับแล้ว
ใช่ค่ะแต่แบบแหมเราก็เป็นชาติแรกที่แฟนคลับไทย
ก็จะได้เป็นชาติแรกหลังจากที่เขาออกจากกรมแล้วได้เจอเขา

กี่โมงทุ่ม ไปแล้วเนาะ

ถ่ายทอดนี่เลยค่ะไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ

จากสนามไหนใช่ไหมคะ ใช่จากสนามไหนฉันพูดไม่เป็น
ก็คือเปิดไทยรัฐทีวีเราเนี่ยยาวไปเลย

วันนี้ไทยพบบาเรนใช่ไหมอันนี้พูดถูกเนาะ ถูกค่ะ
เชียร์ฟุตบอลไทยกันพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับ
ก่อนเคารพธงชาติไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป